จะมีการเตรียมความพร้อมหรือว่าลงทุนอย่างไรบ้าง

แล้วก็คุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีค่ะ

เอาอย่างแรกเลยที่กำลังฮอตฮิต

แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วย
มีการปล่อยกู้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ย

นะครับ ก็โดนโดน

กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาปรับ

ใช่ก็บอกว่าน่าจะมีส่วน

นะครับก็คือมีการออกตราสารหนี้ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ

โอ้โหเขามีเงินพอไหมพี่
อันนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข่าวกันว่า
อาจจะต้องถึงขั้นแบบล้มละลายได้

ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดีว่า

เหลือประมาณสักประมาณ ห้าจุดสี่ พันล้านเหรียญ

นะครับก็คือ ลงมาเยอะเลยนะ โอ้โหลงมาเยอะเลย

ทางรัฐบาลเยอรมันเนี่ยจะกลับมาช่วย
ใช่หรือว่าอาจจะมีการเจรจากันเพื่อลด

แล้วพร้อมกับความเสี่ยงก็ไม่เป็นไรแล้วเราคงไม่ได้ไป trust ตรงนั้นเท่าไหร่
เพราะว่านี่มันอยู่ในตลาดนิวยอร์กกับตลาดยุโรป

ก็คือสามารถเอามาใช้งานได้ทั่วโลกแล้ว
ได้มารีเสิร์ฟได้นะครับนะ
ก็คือการออกจากอังกฤษจะมีการคุยกันแล้ว
ผมดูข่าวนะเขาบอกว่าทางยุโรปเนี่ยเริ่มบอกว่า

คุณต้องมีต้องมีกำหนดการชัดเจนแล้วว่า
คุณจะออกเมื่อไหร่คุณจะทำยังไง
ตกลงกันว่าจะน่าจะเริ่มคุยตั้งแต่เดือนตุลาเนี้ย
จนถึงประมาณมีนาปีหน้านะครับ
ก็กังวลล็อบบี้กันใหญ่เลย
เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะสูญเสียความเป็นศูนย์กลางทางการเงิน

ดาวโจรนี่บวกไปหนึ่งร้อยหกสิบกว่าจุด
เกิดอะไรพี่ทำไมดูตัวเลขเขากลับมาดูดี
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจต่าง

ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเมื่อตอนสิ้นเดือน
ตอนที่สามสิบเนี่ยไม่ได้ดี

นะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ดีไปกว่าที่ตลาดคาดการณ์
แล้วก็ไม่ได้เลวร้ายกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ใช่นะครับ
มีข่าวมาแล้วว่ากำลังลดกำลังการผลิตน้ำมัน

ขยับกลับมายืนแถวประมาณสี่สิบปลาย
แต่ก็ไม่ได้หวือหวาไปถึงขั้นเกินทะลุห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรล ใช่
แต่วันนี้นี่เอาไฮไลท์ส่วนหนึ่งมาฝากที่เกี่ยวกับทุกคนเลยนะครับ
ก็คือการซื้อของออนไลน์

อันดับแรกเลยเนี่ยอยากให้เห็นภาพก่อน
ว่าตอนนี้คนใช้พี่ซื้อของผ่านมือถือไหม

นิดหน่อยยังไม่ค่อยกล้ายังยังเป็นคนรุ่นเก่าอยู่ ยังไม่เยอะ
นะครับ แต่ว่าปกติก็จะซื้อสินค้านิดหน่อยที่มันราคาไม่แพงมาก ใช่นะครับ
แต่อยากให้เห็นตัวเลขก่อนว่าตอนนี้มีคนซื้อของออนไลน์
น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะ

นี่เฉพาะที่ที่แจ้งกันนะ ที่แจ้งกันนะ

แล้วก็ที่ซื้อผ่านเฟซบุ๊คผ่านไลน์ปกติ
อาจจะยังไม่มีแจ้งเท่าไหร่ นะครับ
แล้วก็คาดการณ์กันว่าภายในปีนี้เนี่ย
น่าจะเพิ่มเป็นประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาท

เข้าสู่ระบบออนไลน์มากขึ้น

โต๊ะขายของเนี่ยแทบจะหายไป

ทุกอย่างเร็วขึ้นแล้วก็สั้นขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น

เวลาซื้อของออนไลน์เขาซื้ออะไรกัน

ดาวน์โหลดเพลงดาวน์โหลดหนังมาดูเนี่ย

ว่าอันนี้ไม่ใช่ออนไลน์นี่แหละคือออนไลน์เพราะเราดาวน์โหลดเพลงเข้ามาอยู่ในมือถือใช่ไหม ดาวน์โหลดหนังเข้ามาดูอย่างเงี้ยเนี่ยทุกอย่าง ใช่ นะครับ
ที่สำคัญนะช่องทางของการใช้จ่ายนะของออนไลน์นะ

ถึงเวลาของไม่ได้รับก็สามารถยกเลิกได้ ใช่

อันนี้อยู่กับตัวเลยผูกกับตัวเนื่องจากว่าใช้อินเทอร์เน็ตซื้ออยู่แล้วก็เข้าระบบ internet banking
เดี๋ยวนี้ใช้ง่ายนะแอปพลิเคชันของทางแบงค์นี่มีเยอะแยะหลากหลายมาก
อันนั้นคือการใช้จ่ายในภาพปกติ

มาถึงการลงทุนเนี่ยผมเอาตัวเลขการวิจัยมาให้ดูนะครับ
ในแง่ของการลงทุนเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณลงทุนในหุ้นทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว เยอะ

โดยที่เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปผูกไว้กับ mobile banking ของทางประเทศ
ใช่นะครับแต่ยอดสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ชอบใช้ทางอินเทอร์เน็ต

ไม่เยอะมากแต่ยังนี้คนที่ต้องแนะนำอยู่
เป็นการลงทุนระยะยาวอันนั้นต้องมีที่ปรึกษา
แต่การลงทุนในหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนระยะสั้นขึ้นมานิดนึง
ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ดุลยพินิจของตัวเองหรือใช้ข่าวสารที่ได้รับก็สามารถตัดสินใจได้

จะเอาสาระดีเกี่ยวกับการลงทุนออนไลน์เนี่ย

ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวหาข้อมูลมาใหม่แล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ใช่ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งเลยนะครับ
ขอบคุณคุณสินทนันกับคุณทศพรนะคะ
อย่างอยู่ในแท็บเล็ตอยู่ในมือถือกันหมดแล้ว